เรื่องของกิจกรรมในการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้ค่ะมาร้านนี้เลยบาวนี่อบกรอบไซมินิ
แต่รสชาติเนี่ยไม่มินินะเขาเปลี่ยนไปด้วยความเข้มข้นของช็อกโกแลตแท้
ทานเล่นระหว่างวันได้อร่อยจนหยุดไม่อยู่ในราคาเพียงยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
แล้วยังมีเขาเรียกว่าเป็นปังแบบคาราเมลอะโอ้โหคุณเป็นขนมปังอบกรอบไซส์มินินะคะ
รสชาติหวานกลมหอมกลิ่นคาราเมลในราคายี่สิบห้าบาทเท่านั้น
ไม่ใส่สารกันบูดและไม่มีไขมันทรานส์ด้วยนะคะ
ใครสนใจแคปช่องทางการสั่งซื้อหน้าจอนี้ไว้ก่อนได้เลยนะ
เอาล่ะใครอยากสั่งซื้อหรืออยากให้เราฝากร้านนะครับ
ก็ส่งรูปภาพกันมาเลย สองถึงสาม ภาพคลิปก็ได้หนึ่งนาที
และเรานะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมแบบนี้
แล้วก็ช่วยเหลือกันในช่วงแบบนี้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ